แต่เรื่องต่อไปนี่สิคุณผู้ชมหลอกมดหลอกมดได้หรือเปล่า
มดเนี่ยชอบน้ำตาลใช่ไหมคะแต่เกิดอะไรขึ้นกับขวดพริกและน้ำตาลนี้กับมด ไปดูค่ะ
ดูดี มีสองกระปุกฝาเหลืองเนี่ยนะมีกระปุกน้ำตาลเขียนเอาไว้แปะไว้เรียบร้อยแล้วก็กระปุกพริก เดี๋ยวนะ
อันนี้คือพริกใช่ไหม เป็นพริกฟอก ใช่ค่ะ พริกทำไมมันขาวงี้ล่ะ
แล้วเปิดมาก็น้ำตาลกลายเป็นพริกอ่าแล้วมดพริกกระปุกไหน
ต้องมีหลอกกันหน่อยต้องมีหลอกกันหน่อยนะคะเพราะอะไรล่ะเพราะว่ามดแหมมันชอบมาตอมน้ำตาล
ใช่ งานนี้เลยต้องแกล้งเลยนะคะแกล้งเลยว่ากระปุกที่มันเป็นน้ำตาลเนี่ยนะคะเขียนไว้ว่าพริก
ส่วนกระปุกพริกเขียนไว้น้ำตาล แล้วเชื่อ ไหม แล้วมดขึ้นกระปุกพริก หรือ น้ำตาล
ว่ามดเนี่ยมาไต่กระปุกที่เขียนว่าน้ำตาล เออแต่มันคือพริก แต่เป็นพริก แปลว่ามดกินพริกที่เขียนว่าน้ำตาล
คือจะบอกว่ามดอ่านภาษาไทยออกเหรอ มีน้ำภาษาอังกฤษและภาษาไทยเห็นไหมมีภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วย ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเปล่า
สรุปว่า ว่า สรุปว่าอย่างนี้ดิฉันเฉลย เจ้าของเนี่ยเขาใช้น้ำตาลโรยลงไปในฝากระปุกของพริก มดมันก็เลยมาตอมน้ำตาล อ๋อ
แล้วกระปุกพริกคือกระปุกไหนเอาจริงงง พริกก็อยู่กระปุก น้ำตาลอยู่ในกระปุกที่เขียนว่าพริก น้ำตาล
แต่ก็สรุปก็คือมดยังไงเขาก็ชอบน้ำตาลถูกไหมมดทั่วไปชอบน้ำตาลแต่ถ้ามดที่ไทยรัฐเนี่ย มดที่ไทยรัฐเนี่ยชอบหญิง ชอบอะไรคะ